อยากไปสัมผัสอากาศหนาวได้ไหม
มีแนะนำทั้งอีสานทั้งภาคเหนือเลยนะ

ช่วงฤดูการปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แหละค่ะ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวที่ยอดดอยยอดภูกันเยอะ
และที่นี่นะคะก็คืออุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย
เจ้าหน้าที่เขามีการจดสถิตินักท่องเที่ยวนะคะ
ซึ่งมีกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน เดินขึ้นไปยังยอดภูกระดึงเพื่อที่จะกางเต็นท์นอน

เดินสัมผัสหมอกโอ้โหหมอกเตะด้าเนี่ยเย็น ตีตีก็พอค่ะเตะมันยากนิดนึงค่ะ เออ

จุดนี้ที่เขามาชมวิวก็คือผานกแอ่นค่ะ
คุณจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางทะเลหมอกสีขาว

เชียงใหม่ก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะ
ตอนนี้นะลมหนาวพัดมาแล้วค่ะคุณค่ะ
อุณหภูมิที่ดอยอินถนนลดเหลือประมาณสิบองศาเซลเซียส
นี่เขาบอกเลยว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวไปกันเยอะแล้วนะคะ
อุณหภูมิต่ำแบบนี้บางคนบอกโอ้ในเมืองไทยก็มีนะ
แต่การจะขึ้นไปได้คุณก็ต้องแข็งแรงหน่อยเพราะมันต้องปีนมันต้องเดินไปเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่พอคุณเดินไปสู่ยอดดอยยอดภูแล้วคุณจะเห็นวิวสวยแบบนี้ลืมเหนื่อยไปเลย
แล้วจุดที่เขามาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าก็คือจุด จุดชมวิวกิ่วแม่ปานค่ะ
จุดนี้แหละคุณต้องไปถ่ายภาพครั้งหนึ่งในชีวิต
แล้วก็ไปชูทงชาติไทยไปทำท่าโพสต์นะ
สวยแบบนี้ค่ะแล้วตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว

มากภาพสวยคุณผู้ชมอยากให้ไปเอง
แต่ไม่ใช่แค่ที่ที่แห่งนี้ค่ะ
อยหลวงเชียงดาวอำเภอเชียงดาวเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าเชียงดาว
ก็เตรียมเปิดให้จองสิทธิ์เดินศึกษาธรรมชาติ
พิชิตยอดดอยหลวงเชียงดาวแล้วนะคะ
ซึ่งดอยแห่งนี้ก็สูงเป็นอันดับสามของประเทศไทย
เอาใครจะไปก็เตรียมแผนกันให้ดีค่ะ
เพราะว่าเขาจะเปิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม

โดยจะเปิดให้เข้าศึกษาธรรมชาติในเส้นทางธรรมชาติ
แล้วก็เดินพิชิตยอดดอยหลวงเชียงดาว
ระหว่างวันที่เก้าพฤศจิกายน
จนถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหน้า

แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาจะจำกัด
จำนวนนักท่องเที่ยวไม่เกินร้อยคนต่อวัน
ดังนั้นถ้าใครอยากจะไปคุณรีบจองไว้เลย
ติดต่อเจ้าหน้าที่ตระเตรียมวางแผนกันให้ดี
จะได้ไม่พลาดเป็นร้อยคนนะคะ

ภาคเหนือก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ

เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวอย่างที่บอกแหละปลายฝนต้นหนาว
แต่อาจจะต้องตื่นเช้าสักนิดนึง
จะได้เห็นทะเลหมอกสวยนะคะ